อยากตามต่อไหมผู้ชายที่เข้าไปในเซเว่นแล้วไป
ยังตามต่อ ไปแอบดมผมน้องผู้หญิง

จับได้ครับ เหตุเกิดสระบุรีครับคุณผู้ชมครับ เออ
แต่ว่าไปจับได้ที่พระนครศรีอยุธยา
เขาบอกว่ามันทนไม่ไหวจริง
กินเบียร์ไปป๋องนึงแล้วมันเกิดอารมณ์ โอ้

นี่น้องเขาบอกนะผมไม่ได้พูดเองนะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพบ้านหมอจังหวัดสระบุรีครับ
ควบคุมตัวนายสกลถาวรอายุสี่สิบสองปี

จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากแอบทำอนาจารพนักงานหญิงในร้านสะดวกซื้อ

กล้องวงจรปิดจับภาพพฤติการเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
นายสกลเนี่ยนะครับผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพว่า
เขาเป็นพนักงานขับรถส่งของ
อยู่ในอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีครับ
โมงเช้าของวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมา
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อ

แล้วเดินเข้าไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็น้ำดื่ม

เขาเห็นพนักงานหญิงของร้านสะดวกซื้อ
กำลังจัดเรียงสินค้าอยู่ที่ชั้นวาง
ก่อนหน้านี้เขาดื่มเบียร์มานะครับ
แล้วก็เห็นพนักงานหน้าตาดี
มันเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาเลยเขาบอกแบบนั้น
เขาก็เลยทำแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ
นะฮะนี่นี่ก้มเข้าไปนะ
โอ้ยฟอดเข้าไป
มันชื่นใจเขามั้งนะฮะ
เขายอมรับผิดนะครับเพราะว่ามันเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
และอยากจะขอโทษพนักงานน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยฮะ

อะไร อารมณ์ชั่ววูบ ฮะ อารมณ์ชั่ววูบครับผม

เจอผู้เสียหายอยากอยากบอกอะไรเขา

สำนึกผิดไหมครับ สำนึกผิดครับ พนักงานสอบ

ว่านายสกลเนี่ยพ้นโทษมาเมื่อ

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้านน้องเก๋ล่ะน้องเก๋เป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากที่ตำรวจจับคนร้ายได้นะครับแล้วก็จะ ได้ไม่ไปทำกับคนอื่นอีกนะครับ
ไม่คิดว่าคนร้ายจะกล้าทำถึงขนาดนี้นะฮะ
ฝากถึงคนร้ายบอกว่า ถ้าแบบนี้ พี่เป็นคนที่ไปทำกับคนที่เป็นลูกเป็นหลานของตัวเองจะรู้สึกอย่างไร
เมื่อวานนี้ผมบอกตำรวจเราเนี่ยบอกสพบ้านหมอไว้ชื่นชมหน่อยนะฮะ
ขอบคุณมากแล้วก็เก่งจริงนะครับที่สามารถจับตัวคนร้ายได้เร็วแบบขนาดนี้ฮะ